เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งคุณ

อยู่กลางเมืองเลยก็คือริมถนนสุขุมวิทย์ห้า
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบ
ระเบิดสองลูกมันอยู่ตรงมุมอับมุมนี้แหละครับ
แต่ทีนี้มีชาวบ้านชาวช่องมีคนมาพบเห็น
นะฮะก็ตกอกตกใจให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บกู้นะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิด

ดูไกลเมื่อกี้นึกว่ากระป๋องยากันยุง
แต่พอดูใกล้นะวงแดงให้เห็นโอ้โหชัดเลยอะ
ใช่นะฮะไม่ใช่กระบอกน้ำอุ่นนะคุณนะน้ำอุ่นน้ำร้อนเนี่ยนะเหมือนเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะฮะหลังจากพลเมืองดี
แจ้งว่าพบวัตถุต้องสงสัย
มองไกลนึกว่ากระบอกน้ำ
พอมองใกล้มันไม่ใช่แล้วมันคืออะไรนะฮะ
ลักษณะที่พบเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมเป็นสีแดงเนี่ย

จุดที่พบคือในซอยสุขุมวิทย์ห้าสิบ
แขวงพระขนงเขตคลองเตยนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าวัตถุดังกล่าว
ถูกวางปะปนกับกระถางต้นไม้

ซึ่งนายพินิจเนี่ยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นลูกอะไร แต่พ่อตาที่เป็นทหารสมัยสงครามโลกเนี่ยให้มานานแล้ว และเมื่อไม่นานมานี้นะฮะปลวกมันขึ้นห้องเก็บของคุณ ก็เลยรื้อของจัดของสมัย แล้วก็ย้ายของ
กล่าวสองชิ้นออกมาตั้งนอกบ้าน

ก็เลยเอ๊ะมันแปลกแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
มันเป็นลูกอะไรครับ
ไม่รู้เขาบอกว่าญี่ปุ่นมันให้มา

พ่อตาอายุเก้าสิบกว่าวันตานานแล้ว

ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ก็ห้าสิบปี ห้าสิบ

ผมอยากมาขึ้นบ้าน
ก็เลยลื้อของมาวางวางเอาก็ออกมาวาง

หมรดกแบบนี้นี่ขนลุกเหมือนกันนะคะ
ไม่ตัวนายพินิษฐ์เองเขาบอกเขาไม่รู้ไม่เคยรู้

ปรากฏว่าเอ๊ะรื้อออกมามันไม่ได้ใช้ประโยชน์นะมันคืออะไรกันแน่เลยเอามาวางตั้งไว้หน้าบ้านแบบนี้คนผ่านไปผ่านมาตกอกตกใจเจ้าหน้าที่
คาดว่าเป็นลูกกระสุนปืนใหญ่เลยนะคุณสมัยสงครามโลกเลยนะฮะ คือมันยังใช้งานได้อยู่ไหมเนี่ย
โอ้โหอยู่ในสภาพเกือบสมบูรณ์คุณ

นำตัวนายพินิษฐ์ไปให้ปากคำก่อน
ว่าจะเข้าข่ายผิดฐานครอบครองวัตถุระเบิดหรือไม่
จากนั้นกู้สิครับคุณ

นำเข้าเครื่องเอ็กซาเรย์ตรวจสอบสารระเบิดที่อยู่ภายในนะฮะ
ก่อนเข้าสู่กระบวนการปลดชนวนระเบิดต่อไปครับท่าน

มันดูระทึกมันดูตื่นเต้นดีเนาะ

ไว้ใจไม่ได้นะไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ
พ่อตาก็ไม่บอกไม่กล่าวแหมไปรบมาแล้วพ่อตาคงเก็บมาไว้ตั้งนานแล้วนะฮะ